อะนี่ก็หวุดหวิดเหมือนกันนะคะรถไฟปะทะกับไก่ชน
มีชาวบ้านค่ะเอาสุ่มไก่ไม่ใช่สุ่มไก่เปล่านะ
ในนั้นมันมีไก่ด้วยค่ะไปวางไว้แถวข้างรางรถไฟ
พอรถไฟมาสิคะกลับมายกไม่ทันภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ดูสิคุณเนี่ย สุ่มไก่ชนเอามาวางไว้แบบนี้
ข้างรางรถไฟไงคะให้ไก่มาตากแดดกันสักนิดนึง
ลืมเช็คตารางรถไฟค่ะรถไฟมาพอดีนะคะ
พยายามจะเก็บแล้วมันเก็บไม่ทันค่ะแล้วเจ้าไก่ค่ะ
ท่าทางจะโมโหนะคะวิ่งตามมาจะจัดการรถไฟ
หนูหนูจะตีรถไฟเหรอลูกหนูตีเจ็บเปล่านะ
น้องไก่น้องทำแบบนี้ไม่ได้นะคะอ้าวระมัดระวังกันแล้วกันนะคะ
สำหรับใครที่มีบ้านอยู่ข้างรางรถไฟแบบนี้
จะเอาอะไรออกมาตากเนี่ยก็ระมัดระวังนะคะรถไฟขบวนนี้
เป็นรถไฟขบวนที่หกสามสามบรรทุกน้ำมันต้นทางจากบางจาก
ปลายทางบางซื่อค่ะคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นพนักงานการรถไฟค่ะ